บอกเลยว่ามันมีโมเมนต์โมเมนต์หนึ่ง
ที่บันเทิงไทยรัฐปล่อยผ่านไม่ได้จริง
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะคะไปดูกันค่ะ

มากับผู้หญิงสาวสวยคนหนึ่งนะคะ

มีแฟนใหม่แล้วเหรอคะ เปล่าแฟนคนเดิมนี่เด็ก แฟนคนเดิมเหรอนี่เด็กเหรอทำไมเรื่องเด็กหน้าแก่กว่าแฟน แก่อะไรเขารับงานเอ็น สวยกว่าตั้งเยอะ เอาสิ สวยกว่าตั้งเยอะ สวยกว่าตั้งเยอะ สวยกว่าตั้งเยอะ
คุณค่ะพี่พงษ์ น้องขอห้าพันนะคะเพราะว่าแฟนพี่
น้องมาเยอะ เนี่ย แฟนพี่

เด็กใหม่กับแฟนคนเดิม
เอดูผอมดูเด็กลงจริงเนาะ คุณผู้ชม

จะล้มพี่อ้ำพัชราภาทุกที่ทุกเว

ล้มได้ไม่ได้ก็ดูนะคะ
บอกเลยตอนนี้ชนะใสชนะขาดค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเคลมแฟนของแม่อ้ำอีกแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวนะพูดคำว่า แฟน นี่เราเรียกแฟนเราได้ใช่ไหม
ออใช่ ไม่ใช่อะไรเรานึกขึ้นได้สรุปพี่อ้ำกับไฮโซโพกเนี่ยเขาใช้สถานะแฟนกันแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยเธอ ได้แล้วใช่ไหม
เขาพูดเองในคลิป พูดได้ไหมแม่ว่าเป็นแฟน
มันเต็มปากเต็มคำคุณผู้ชมเออนะคะทั้งคู่ก็เลยนี่เลยคือถ้าจำไม่ผิดนะเท่าที่เราทำข่าวมาเท่าที่ดูข่าวมา

ไม่ตอบยังไงก็ไม่ตอบว่า คนพิเศษคนคุยกันอะไรอย่างนี้
ไม่ใช้คำว่าแฟนแต่ล่าสุดในคลิปนี้มันชัดเจนไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
เขาเป็นแฟนกันแฟนอ้ำพัชราภาชื่อพกแฟนพกอะก็ชื่ออ้ำพัชราภาไง
ในส่วนของพี่เอนั้นนะคะเราก็พี่เอจ๋าอยู่สวยอยู่นิ่งไป

เขาจะสู้ทุกทางไง
เอยเอวเขาก็จะยี่สิบสามเหมือนพี่อ้ำ
เขาก็เอาของพี่อ้ำมาใส่แฟนมันจะสักนิดหน่อยมันจะเป็นอะไรไปล่ะ
อันนั้นก็ไม่ได้อันนั้นคือขอไว้อย่างหนึ่งนะคะพี่เอค่ะขอไว้หนึ่งอย่างนะคะ
พี่อ้ำกับพี่พกเนี่ยเขารักกันนะแต่ไม่ใช่อะไรแล้วก็แซวขำไง
นะคะยังขอห้าพันอยู่เลยนะคะ